คลองและชุมชนหลังกระทรวงกลาโหมนะครับนี่เป็นอีกหนึ่งจุดที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
จะเสด็จพระดำเนินเรียบพระนคร
อย่างสวยงามและติดไฟประดับไว้อย่างตระกา

เราไปติดตามจากแขกรับเชิญคนพิเศษที่จะพาท่านชมด้วยตัวเองนะครับ
หากใครที่ผ่านไปบนถนนอัศดางนะครับ
หลังกระทรวงกลาโหมเขตพระนคร
คงได้เห็นทัศนียภาพที่สวยงามรื่นรมจนต้องหยุดชม
แล้วก็ไม่พลาดที่จะถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกนะครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราได้มีแขกคนพิเศษนะครับ
นี่ฮะไม่ใช่ใครที่หายนะครับอยู่คุณจักรีนนะครับ
ก็คือพันเอกวัญชนะสวัสดีหรือว่าผู้พันเบิร์ตนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ช่วยโฆษกระทรวงกลาโหม
ได้พาไปเที่ยวชมความสวยงามแล้วก็ที่มาที่ไปของบริเวณดังกล่าว
สวัสดีค่ะวันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานะคะ

ศกนะคะกระทรวงกลาโหมค่ะผู้พันเบิร์ดวันชนะ

ซึ่งตอนนี้เป็นกระแสเท้ามากค่ะว่าตอนนี้สวยงามมากหลังกระทรวงกลาโหม
ที่นี่เนี่ยมีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ นะ อืม
รวมถึงคลองหลอดหรือคลองคู่เมืองเดิมอันนี้

รวมถึงเป็นจุดเชื่อมระหว่างวัดสุทัศน์เสาชิงช้า

นี่คือจุดเด่นก็เลยอยากทำให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอย่างยั่งยืน
ในวันที่ ห้า พฤษภาคม
เป็นการเสด็จเลียบพระนครทางสถลมารค
หนึ่งในเจ็ดกิโลเมตรนั้นเนี่ยก็คือจะผ่านทางด้านนี้ด้วย
นะครับก็คือจากโรงแรมรัตนโกสินทร์คือเรียบคลองหลอด
นะครับเลียบคลองคูเมืองเดิมเนี่ยใช้เส้นทางนี้นะครับค่ะ

ตรงนี้คือจะเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนินด้วย
ดังนั้นประชาชนก็สามารถที่จะมาร่วมรับเสด็จพระองค์
ที่บริเวณสองฝั่งของถนนหลังกระทรวงกลาโหมได้
เห็นภาพความร่วมแรงร่วมใจแล้วรู้สึกไงบ้างคะ
ที่ในโอกาสสำคัญแบบนี้คนไทยก็มารวมใจกันอีกครั้งหนึ่ง
ครับผมเห็นถึงความจงรักภักดีของคนไทย
ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
แล้วก็เห็นพลังของความสามัคคีนั้นทำ
สามารถที่จะทำให้เกิดผลงานหรือชิ้นงานที่มีคุณค่าได้จริงๆ

ผู้ช่วยโฆษกระทรวงกลาโหมสุดหล่อคนนี้ด้วยนะคะขอบคุณ

ก็สวยงามแบบที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะฮะ
ส่วนนี้เป็นช่วงกลางคืนนะครับทุกผู้ชมครับ
บริเวณด้านหลังอาคารสารวาการของกระทรวงกลาโหมแล้วก็ชุมชนดังกล่าวนะครับ

กระทรวงกลาโหมกับกรทมได้เปิดไฟประดับประดาตลอดสองฝั่ง
โดยเฉพาะจุดสะพานข้ามคลองมองเห็นอาคารนี้ได้อย่างสวยงาม
คือตอนนี้เป็นจุดเช็คอินไปแล้ว
ใครไปตอนนี้ก็ต้องไปเช็คอินตรงนี้
เมื่อก่อนผมเป็นนักข่าวไปที่กระทรวงมหาดไทยทุกวัน

ต้องบอกว่าถ้าไปตอนนี้นี่โอ้โหแทบจำไม่ได้
นี่ดิฉันผ่านบ่อยส่วนใหญ่ไปตอนกลางวัน

เราควรจะต้องไปถ่ายรูปกันบ้างนะคะ ใช่

จบไทยรัฐนิวโชว์ก็เวลากำลังเหมาะเจาะเลยฮะ ครับ ขอเชิญนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็ไปได้ ค่ะสวยค่ะ นะคะ